แต่ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่จังหวัดปฐุมธานี
มีอดีตกำนันแหนบทองเขาใจดีแจกทองจ้ะ เอ โอ้โห
แจกทองก่อนวันหวยออกอีกนะคะไปดูกันเลยนางวันดีขาวขำ
อดีตกำนันตำบลคูขวางกำนันแหนบทองคำค่ะ
และนายมณัฐขาวขำอดีตนายกเทศมนตรีตำบลคูขวาง
เขาเปิดบ้านจำเรินดีที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี อืม
เชิญชาวบ้านกว่าสี่พันคนให้มาร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิด
หกสิบสี่ ปีของนางวันดีแล้วก็วันเกิด หกสิบเจ็ด ปีของนายมนัส
จัดโต๊ะจีนกินฟรี ถูกต้อง ให้ชาวบ้านกินฟรีเหรอ
และไม่รับซองช่วยงานใดด้วยนะคะบอกว่ามาแต่ตัวเลยมากินเต็มที่
ไม่ต้องเอาซองอะไรใดมาทั้งนั้นที่สำคัญ
จับสลากด้วยอะจับสลากแจกสร้อยทองคำหนักหนึ่งบาทแปดเส้น

มีของรางวัลอื่นอีกกว่าสี่ร้อยรางวัลค่ะ
ตู้เย็นทีวีพัดลมหม้อหุงข้าวไฟฟ้ารถจักรยาน

นั่นน่ะสิมาแต่ตัวกินฟรีลุ้นรางวัลกันไปอีก

นางวันดีเจ้าของวันเกิดนะคะก็ออกมากล่าวขอบคุณแขกเหลือที่มาร่วมงานนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าจัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปตอนเช้า
แล้วก็จะจัดงานเลี้ยงวันเกิดในช่วงค่ำ

ก็เลยตัดสินใจเอาเลี้ยงร่วมกันเลยแล้วกัน

ทีนี้ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ที่เธอต้องมาจัดงานแจกแบบนี้เขาบอกว่า

เธอเคยลำบากมาก่อนข้อนชีวิตเลย
แล้วพอมาลงเป็นกำนันก็ช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็เริ่มทำธุรกิจรับเหมาถมดินปัจจุบัน
ก็เลยเริ่มมีสตางค์เริ่มมีฐานะ
เธอเลยบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะอยากตอบแทนชาวบ้านที่ช่วยสนับสนุนเธอ
ทำให้เธอสามารถลืมตาอ้าปากได้ว่าอย่างนั้นเถอะ

ยิ่งใหญ่มากมันเหมือนงานแบบกาชาติงานวัดอะไรสักอย่าง
คือเขาบอกว่าพูดตรงกับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาเคยจนมาก่อน
เขารู้ดีว่ามันรู้สึกยังไงข้อนชีวิตเขาเขาไม่มีมาช่วงนี้ประชาชนทำให้เขามี
เขาก็เลยอยากที่จะตอบแทนแล้วก็เลี้ยงวันเกิดให้กินฟรีจับแจกรางวัลเพื่อที่จะได้แบ่งปันความสุขร่วมกัน

โต๊ะจีนมาเอาทีมงานเนี่ยช่างภาพเนี่ยดีไหม